อาทิตย์กว่าหรือสองอาทิตย์นี่แหละประมาณ
ค่ะ ตอนนี้อาการเหรอคะก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คือขายังแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ

มันเกี่ยวกับเลือดมันไม่ไปหล่อเลี้ยงนะคะ
แล้วก็ที่สมองด้วย
กลับไปเช็คไปค่ะต้องไปตรวจเลือดตลอด
ไปเจาะเลือดเข้าห้องแล็บค่ะก็เพิ่งไปมาเมื่อเร็วนี้เองค่ะ

ก็คือว่าหมอก็ห้ามทานเค็มอะไรอย่างนี้ห้ามทานมันอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วโรงพยาบาลแรกก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นอะไรหาไม่เจอ
โรงพยาบาลที่สองก็หาไม่เจอ มาโรงพยาบาลเลิศสินก็เจอ
ก็เลยรู้ว่าเราเป็นโรคเลือดนะคะติดเชื้อในกระแสเลือดของตัวเอง
เราเป็นภูมิแพ้เลือดตัวเองค่ะแล้วก็ไปทำให้ตับมันอักเสบ
แล้วตอนนี้ก็รักษาเรื่องตับเนี่ยเป็นอะไรที่มันรักษายากมากนะคะ
แต่ว่า กำลังใจดี หมอดี นะคะก็แอนก็เลยหายก่อนเลยตับนี่หายก่อนเลยค่ะ แล้วก็
ออกค่ะเจาะน้ำที่อยู่ใน
ในในท้องค่ะค่ะ
ปฏิหารเลยค่ะปฏิหารเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
น่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสามเดือนที่รู้รู้นะคะ
ว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่ค่อยมีคนบอกหรอก
ล่วงเลยมาแล้วถึงมีคนมาบอกแอนอะไรอย่างนี้
หมอบอกว่าไม่ให้กลับไม่ได้ ช้าวันหนึ่งอันตายแล้ว
เพราะอันเดินไม่ได้เลยตัวอันซีดไปหมดล่ะ
มันขาดเลือดอย่างแรงคนเราปกติต้องมี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเลือด
ในร่างกายของแอนมีแค่สิบห้าแอนเดินไม่ได้เลยค่ะ
ขาเขินชาแล้วแบบว่ามันซีดไปหมดอะ
ฮะวันแรกไปก็เลือดสี่ถุงเลยค่ะ

แอนเป็นโรคซึมเศร้า
ก็แบบว่า ขาดสารอาหารค่ะ
อือฮึ เพราะแอนเป็นคนไม่ทานไม่ทานแป้ง
อย่าบอกไม่ทานข้าวหรือโดนด่า ไม่ทานแป้งค่ะแอนไม่ทาน
ข้าวเหนียวเส้นก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้
กลัวเราจะอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติแล้ว
เนี้ยแต่ตอนนั้นน่ะแอนก็ประมาณ
มาก คนคิดว่าแอนไปทำ
อะไรกับหน้า ไม่เคยมีอะไรค่ะหน้าของจริงหมดค่ะ

ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น
มันก็มีส่วนด้วยค่ะแต่จริงแล้วอันเครียด
อันเป็นโรคซึมเศร้าอันไม่มีงานทำอันไม่มีใครไม่มีอะไร
ไม่อยากเจอผู้คนไม่อยากแบบ ไม่อยากไปไหนเลยอยู่แต่บ้านอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงอาการเนี่ยเป็นมานานแล้วนะคะแต่ว่าไม่เคยบอกใคร
เดินไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ต้องคานเอาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลื่นในห้องน้ำบ้างอะไรบ้าง
เพราะว่าตอนนั้นแบบว่าเราเรารู้สึกเราเราเราแย่แล้วเราก็แบบว่า
ไม่อยากรับอะไรแล้วอะแบบมันเครียดอะแล้วมันก็มันไม่มีงานทำด้วย
ลงทุนทำนู่นทำนี่แล้วก็แบบว่า
โดนเขาโกงมั่งก็เจ๊งมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จต้องเป็นลูกจ้างเขาอย่างเดียวอะค่ะ
ก็เลยบอกว่า ไหวแล้วนะคะใครอยากจะให้เล่นละครก็โอเคนะคะ พร้อมค่ะพร้อมค่ะ

นั้นเท่าไหร่ค่ะ
เอ่อพี่อยู่โรงพยาบาลประมาณเกือบสามเดือนนะคะ ตอนนั้นคือที่บอกว่าจะอยู่ได้ไม่เกินสามเดือนแล้วคุณหมอบอกเองหรือใครบอกคะพี่?
หมอนะคะ แต่แต่ เอ่อเป็นอะไรที่อันไม่รู้เรื่องนะตอนแรกอันไม่รู้
เหมือนกับว่าอาการแอนหนักมากและแอนแบบตอนแรกแอนไม่ไม่นั่นเลยอะ
ไม่อยากสนใจอะเป็นแล้วก็เป็นไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจว่าอะไรอย่างนี้
ตรวจกี่ทีกี่ทีก็ไม่ยอมบอกว่าเราเป็นอะไรโรงพยาบาลนี่ก็ไม่รู้โรงพยาบาลนี่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันซีดไปหมดนะคะเพราะว่ามันขาดเลือด

เพื่อนนะคะให้กำลังใจดี อันก็เลย เอาวะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า
ใครก็ยังเป็นห่วงเราเรายังไม่ห่วงตัวเองได้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็ไม่มีเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็ค่ารักษามันก็แพงอะค่ะ
ไหนจะนู่นไหนจะนี่แต่ถ้าเกิดแอนผ่าตัดตับตอนแรกนะกลัวที่สุดคือตับ
ว่าหมอบอกว่าถ้าเปลี่ยนตับนะจะต้องนอนอีกสามเดือนต้องหาตับให้เจอ
ว่าใครที่เขาบริจาคมาเข้ากับเราได้ไหมโอ้โหยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยตอนนี้
กลัวมาก ต้องพยายามเราต้องพยายามแป๊บเดียวมันหายเลย หายเลยค่ะ
หมอบอกเนี่ยจริงนะเนี่ยเธอช่วยตัวเองห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฉันช่วยเธอแค่ห้าสิบ
มากันหมดเลยเพื่อนนักเรียนเนี่ยสมัยมัธยมอาจงอาจารย์
ก็มาเยี่ยมแอนมาแบบแอนต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ

พี่ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตหาเงินให้เรา

ค่ะ อะไรอะพี่เสกอย่างเงี้ยค่ะอันไม่รู้จักเขาเลยนะ

โทรมาบอกว่าเนี่ยเขาจะเล่นจัดคอนเสิร์ต
แล้วก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือแอนอะไรอย่างนี้
มาหาถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ
แล้วตอนนั้นนักข่าวอยากเข้าไปสัมภาษณ์ต้องขอโทษจริงเลยนะคะ
หมอเขาสกรีนคนมากเลยก็ไม่ให้เข้ากลัวติดเชื้อ
แล้วก็กลัวเขามาโรงพยาบาลเพราะห้องชั้นที่แอนอยู่เนี่ยมีแต่คนติดเชื้อ
แล้วจะมีป้ายแดงป้ายแดงห้ามเข้านะคะนั่นน่ะ
เข้าไปต้องปิดนี่ปิดนี่คือก็ติดเชื้อแบบอย่างแรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าใครไปอย่างเงี้ยไปติดเนี่ยแย่เลยอ่าฮะ
ใช่ค่ะ วันที่อันเข้าไปอันไม่มีเงินเลยนะ
ถ้าอันไม่ได้บีกับเฮเลนนี่นะอันก็แย่เหมือนกันนะ
เพราะวันนั้นเขานัดแอนออกไปทานข้าวแอนก็ไม่อยากไปแอนเดินไม่ไหว
แล้วพอเสร็จปุ๊บเฮเลนนี่ก็บอกมาต้องมาพี่แอนต้องมา
บีมันเราไม่ได้เจอมันต้องกี่ปีเป็นสิบปีเล่นละครด้วยกันต้องหลายเรื่อง
บีบอกแอนต้องมาไม่ได้มันเห็นหน้าแอนไม่รู้ใครไปถ่ายแล้วลงแบบหน้าผีอะ
แอนเคยรู้เลยเขาเฟซก็เล่นไม่เป็นไอ้นี่อินสตาแกรมก็เล่นไม่เป็น เพื่อนเอาไปลงกัน เขาบอกหูแอนเป็นอย่างนี้เลยเหรอบีมเลยแบบว่าเรียกแอนอะ มาทานข้าวมาเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวนะอะไร
กินได้คำสองคำมันกินไม่ได้แล้วอะมันจะอ้วกอย่างเดียว
แล้วก็ลุกขึ้นจะไปนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
ล้มตรงนั้นเลยค่ะหงายท้องเลยล้มแบบหัวฟาดพื้นเลยอะ
ขึ้นรถเฮเลนนะคะแล้วก็มาที่ทหารผ่านศึก
ถ้าเธอกลับไปเธอก็ตายแบบว่ามาใช้อีกวันเดียว
อันแย่แล้วคือสภาพมันไม่มีแล้วอะหน้าอันนี้หือยิ่งกว่าอะไรอีกอะ
แล้วแอนแต่งหน้าไม่ได้นี่วันแรกนะเนี่ย
แต่งหน้าไม่ได้หมอไม่ให้เจอสารเคมีอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่ทาปงทาปากก็ได้แต่ว่าลองท้องลงพื้นเลยก็ไม่ค่อยได้ค่ะ

ก็ดีขึ้นมาเรื่อยค่ะก็ คนช่วยเหลือเยอะมากอะ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นแสนนะคะแต่เขาไม่ให้พูด เขาไม่บอกหลายแสนอยู่นะคะ
เอ่อก็มีมูลนิ
ที่หนึ่งก็มาช่วยด้วยเหมือนกัน มีหลายคนนะคะหลายทางอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยอันเยอะมาก
คนนั้นคนนี้คนนี้แบบว่าอย่างที่อันเคยไปทำบุญที่นั่นที่นี่ที่นี่นี่มาช่วยอันเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่แบบว่าพวกดีไซเนอร์สมัยก่อนอันเดินแฟชั่นโชว์ไงโอ้โห อันไม่อยากเชื่อ
ทุกคนแบบว่ามาช่วยลงใส่ซองมาให้เป็นหมื่นๆนะอือฮึ
เอาเคลียร์ค่ะ
จริงแอนมีบัตรสามสิบบาทด้วยไงแอนมีบัตรสามสิบบาทด้วยมันโชคดีตรงนี้
แล้ว ยาบางตัวเนี่ยต้องซื้อเอง ต้องซื้อเองแล้วก็ค่าห้องเนี่ยต้องจ่ายเอง ค่ะ
อันก็ได้จากพวกพี่ๆนี่แหละเพื่อนๆเนี่ยค่ะช่วยอันก็ต้องจ่ายค่าห้องเอง อือฮึ
เพราะมันเป็นห้องแบบว่าพิเศษอะค่ะที่แอนอยู่เขาว่ามันเป็นเป็นห้องแบบชั้นแบบที่พวกคนติดเชื้อ
แต่แอนไม่ได้ติดเชื้อใครเข้ามาแอนกลัวแอนจะเอาไม่ใช่เอาแอนเอาเชื้อไปติดนะ
คนที่จะเข้ามาหาแอนอาจจะเอาเชื้อมาติดแอนแล้วมันจะเป็นหนัก อืม
เดินไม่ได้เลยอะแรกอะก็ยังขยงเขยกอยู่
ทุกอย่าง จากแฟนโชว์ก็ทำ อุ๊ยอันทำงานเยอะอันทำงานเยอะมากค่ะแต่ว่าแบบใช้เงินไม่เป็น
เก็บเงินไม่ค่อยเป็น พี่น้องก็เยอะอยากได้อะไรแล้วก็นั่นนี่นี่นี่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไปซื้อบ้านมั้งไปซื้อนู่นซื้อนี่
อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ใช้ใช้อะมันไม่ใช่แบบว่าทีเดียวว่าตอนนั้นงาน
โฆษณาก็เยอะใช่ไหมคะเล่นละครก็เยอะเล่นหนังก็เยอะ โหนักร้องก็
ร้องเดินสายทีอย่างเงี้ยบางทีเราก็จ้างเราส่วนตัวอีก เยอะ
ทำงานเยอะค่ะทำงานเยอะมากแต่ว่าเวลาที่อันจะไปลงทุนอะไร
ทำอะไรเนี่ย อันจะไม่ประสบความสำเร็จสักครั้ง ทุกครั้ง อันทำ
รายการอันก็หมดไปเป็นล้านล้านทำรายการช่องแปด ทูวิชั่นนะคะเกี่ยวกับ
สุขภาพเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละงานสุดท้ายที่อันแบบหมดตูดเลย
หมดเลย อือหือ เยอะมากค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบว่า
รุนแรงที่สุดสำหรับแอนแล้วค่ะเยอะมากเยอะจริงจริงแอนแบบว่า
ถึงขนาดแบบไปหาผู้ใหญ่นะไปมีงานอะไรฝากแอนฝาก
เนื้อฝากตัวนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็อ้วนด้วย
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอันอ้วนอยู่มันอ้วนขึ้นมา
มันอาจจะเป็นวัยทองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ้วนมาก
แต่ไม่มีพุงแต่ขาคือนี่อ้วนมากอยู่มันผอมผอมผอม
อันก็ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ตอนที่ไม่มีตังค์นี่คือไม่มีเลยใช่ไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ รถรถขายหมด
ไม่มีค่ะ เครื่องประดงประดับกระโปรงกระเป๋าที่เราเคยมี
หมดเลยค่ะ บ้านยังอยู่ค่ะแต่ก็โดนยึดค่ะ
ก็คือว่าตอนนี้กำลังอะไรอยู่คุยอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
ตอนนี้ก็เพิ่งออกมางานมันก็ยังไม่มีใช่ไหมคะก็มาช่วยเพื่อนทำร้าน
ทำร้านแบบทำแบบเกี่ยวกับกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยสปากระเป๋ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทำเล็บนะคะก็ก็อันนี้ก็คือมันต้องออกจากบ้านบ้างอะ

ตอนที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆอะค่ะพอภาพพี่แอนออกมาคือทุกคนก็จะตกใจว่าแอนนางทำ

สี่สิบกว่ายังขายหนังสือค่ะเขียนหนังสืออยู่เลย
ก็คือว่าเป็นครีมบำรุง

แล้วเขาก็ให้แอนเป็นพรีเซนเตอร์
เจ๊งหมดเลย หกเดือนแรกมีสปอนเซอร์อีกหกเดือนหลังมันไม่มีอะทำมาได้เกือบสามปีหมดตูดเลย
แล้วเปิดบริษัทเองด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็โดนภาษีย้อนหลังอีกโดนแล้วโอ๊ยกระหน่ำน้ำเกงหมดตอนนั้นนะคะ
แต่พอตรงนี้มาแล้วอันก็จะไม่ท้อแล้วค่ะแล้วก็จะสู้ต่อไปเพราะว่าทุกคนก็ให้กำลังใจเยอะมาก
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกสักเล่มหนึ่งแล้วก็จะมีน้องๆนางแบบหลายคนที่แบบว่าที่เขาอยากจะมาถ่ายแอนนะคะ
มีดาราหลายคนมาก มากันมาถ่ายกันปะ ก็เป็นอัลบั้มอะมีแต่รูปภาพไม่มีแบบไปเที่ยวไหนกันไปอะไรอย่างเงี้ย
มีคนแล้วล่ะ มีอ้ำมีประมาณสามคนแล้วล่ะที่จะมาถ่ายด้วย คอยติดตามแล้วกัน เล่มสุดท้าย ที่แอนจะถ่าย
ก็เป็นชุดว่ายน้ำไม่ถึงกับมาเปลือยอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะชุดว่ายน้ำสวยๆโชว์หุ่นโชว์แบบว่านี่ ของแท้ตาช้าง กลับมาแล้วค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนนางแบบอีกหลายคน มีทั้งเพื่อนนางแบบ มีทั้งเพื่อนดาราที่ไม่เคยถ่ายมาก่อนด้วย
ก็ต้องค่อยไปก่อนนะคะเพราะตอนนี้ยังยังไม่มีการลงทุนอะไรใดทั้งสิ้น เป็นลูกจ้างเขาดีกว่าค่ะง่ายดี
ก็คิดว่าก็คงจะไปช่วยร้านเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ ทำนู่นทำนี่ แล้วก็คง
แต่ตอนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีมันก็เลยไม่ได้แบ่งอันก็ยังพอมีรายได้จากตรงร้านร้านนั้นด้วยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้แล้วก็มีเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำองสำอางอะไรอย่างนี้

อือฮึ สุขภาพนะคะเราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมพี่แอน ก็

แป๊บเดียวเองนะเนี่ยออกมาเนี่ย

น้ำหวานอย่างเดียว เพราะตับเนี่ยต้องการน้ำหวาน ใช่ป่ะคะอืมแล้วตอนนี้พี่ก็ต้องหยุดเค็มไปเลยกินไม่ได้บอกเกลือได้ไหมคะเกลือยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย แล้วแป้งล่ะคะข้าวล่ะคะนี่กลับมากินแล้วพี่ กลับมาทานแล้วค่ะทานแต่ว่าทานไม่ทานเยอะอะก็ทานแบบว่าพอแบบพอดีอะ อือหือ ข้าวเหนียว ก็ยัง ทุกวัน นี้พี่แอนดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ ได้ค่ะได้ค่ะแต่ว่า
ต้องเวลาเดินก็ต้องค่อยสะดุดเงี้ยล้มมานี่ไปเลยนะ หมอบอกห้ามล้มเด็ดขาดล้มไม่ได้
เพราะเรายังไม่แข็งแรงดีถ้าล้มเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ทำให้เราแบบสมองด้วยทุกอย่างมันจะไปหมด
ก็เนี่ยค่ะมีแล้วค่ะมีแล้วค่ะแต่ว่ายังใส่ส้นสูงไม่ได้อ่าฮะ
ขนาดเมื่อกี้เดินสะดุดเลยเห็นไหม
เออมันเป็นอะไรที่แบบพวกนี้ต้องระวัง

ไม่มีกายภาพเดินเองทำเอง
เพื่อนอยู่มากันสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
แต่เขาก็ตัวเล็กเขาก็ดูแลเราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก
แล้วขออนุญาตถามครอบครัว
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีครอบครัว อยู่ตัวคนเดียวค่ะ

มีแต่ว่าก็ยังดูดูอยู่
แต่ว่าเราก็เนอะดันมาป่วยตรงนี้เขาเห็นหน้าผีแล้ว

โอเค

ก็

ยังไงว่าถ้าใครขาดนักแสดง

อาทิตย์กว่าหรือสองอาทิตย์นี่แหละประมาณ
ตอนนี้อาการเหรอคะก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คือขายังแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ

มันเกี่ยวกับเลือดมันไม่ไปหล่อเลี้ยง
แล้วก็ที่สมองด้วย
ไปเจาะเลือดเข้าห้องแล็บค่ะ
ก็เพิ่งไปมาเมื่อเร็วนี้เองค่ะ
ไม่มีค่ะก็คือว่าหมอก็ห้ามทานเค็มอะไรอย่างนี้

จริงแล้วโรงพยาบาลแรกก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นอะไรหาไม่เจอ
โรงพยาบาลที่สองก็หาไม่เจอ มาโรงพยาบาลเลิศสินก็เจอ
ก็เลยรู้ว่าเราเป็นโรคเลือดนะคะติดเชื้อในกระแสเลือดของตัวเอง
เราเป็นภูมิแพ้เลือดตัวเองค่ะแล้วก็ไปทำให้ตับมันอักเสบ
แล้วตอนนี้ก็รักษาเรื่องตับเนี่ยเป็นอะไรที่มันรักษายากมากนะคะแต่ว่า กำลังใจดีหมอดี
นะคะก็แอนก็เลยหายก่อนเลยตับนี่หายก่อนเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็ เจาะท้อง พุงป่องแบบว่าต้องแปด
เหมือนคนท้องแปดเดือนนะคะ ก็เจาะเจาะเจาะ ออกค่ะเจาะน้ำ ที่อยู่ในในในท้อง

ปฏิหารเลยค่ะปฏิหารเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
น่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสามเดือนที่ที่รู้รู้นะคะว่าเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนบอกหรอก ล่วงเลยมาแล้วถึงมีคนมาบอกแอนอะไรอย่างเงี้ย
ช้าวันหนึ่งอันตายแล้ว เพราะอันเดินไม่ได้เลยตัวอันซีดไปหมดละ
มันขาดเลือดอย่างแรงคนเราปกติจะมี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเลือดในร่างกาย
ของแอนแค่สิบห้า แอนเดินไม่ได้เลยค่ะขาคืออันชาแล้วแบบว่า มันซีดไปหมดอะอ่าฮะ
วันแรกไปก็เลือดสี่ถุงเลยค่ะ

เป็นโรคซึมเศร้า แอนก็แบบว่า ขาดสารอาหารค่ะ
บ้านเป็นคนไม่ทานไม่ทานแป้ง อย่าบอกไม่ทานข้าวหรือโดนด่า
ไม่ทานแป้งค่ะแอนไม่ทาน ข้าวเหนียวเส้นก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแป้ง
ไม่ทานเลยแอนกลัวมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
กลัวเราจะอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติแล้วอัน ก็จะอยู่สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเนี่ยมันจะอยู่แค่เนี้ย
แต่ตอนนั้นน่ะแอนก็ประมาณสี่สี่สี่ห้ามันมันผอมมากมันผอมมากแล้วหน้ามันก็ต่อไปเยอะมาก
คนคิดว่าแอนไปทำอะไรกับหน้า ไม่เคยมีอะไรค่ะหน้าของจริงหมดค่ะไม่ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น
มันก็มีส่วนด้วยค่ะแต่จริงแล้วอันเครียด อันเป็นโรคซึมเศร้าอันไม่มีงานทำอันไม่มีใครไม่มีอะไร
ไม่อยากเจอผู้คนไม่อยากแบบ ไม่อยากไปไหนเลยอยู่แต่บ้านอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงอาการเนี่ยเป็นมานานแล้วนะคะแต่ว่าไม่เคยบอกใคร เดินไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ต้องคานเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลื่นในห้องน้ำบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนั้นแบบว่าเราเรารู้สึกเราเราเราเราแย่แล้วเราก็แบบว่า ไม่อยากรับอะไรแล้วอะ
มันเครียดอะแล้วมันก็แบบไม่มีงานทำด้วยลงทุนทำนู่นทำนี่แล้วก็แบบว่าโดนเขาโกงมั่งก็เจ๊งมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่อยู่โรงพยาบาลประมาณเกือบสามเดือนนะคะ
หมอนะคะ แต่แต่ เอ่อเป็นอะไรที่อันไม่รู้เรื่องนะตอนแรกอันไม่รู้
เหมือนกับว่าอาการแอนหนักมากและแอนแบบตอนแรกแอนไม่ไม่นั่นเลยอะ
ไม่อยากสนใจอะเป็นแล้วก็เป็นไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจว่าอะไรอย่างนี้
ตรวจกี่ทีกี่ทีก็ไม่ยอมบอกว่าเราเป็นอะไรโรงพยาบาลนี่ก็ไม่รู้โรงพยาบาลนี่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มันซีดไปหมดอะค่ะเพราะว่ามันขาดเลือด
ก็มาฮึดสู้ตอนหลังมาฮึดสู้ก็เพราะว่าเพื่อนนะคะให้กำลังใจดี
อันก็เลยเอาวะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า
ใครก็ยังเป็นห่วงเราเรายังไม่ห่วงตัวเองได้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็ไม่มีเงินด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ค่ารักษามันก็แพงค่ะไหนจะนู่นไหนจะนี่
แต่ถ้าเกิดแอนผ่าตัดตับตอนแรกกลัวที่สุดคือตับ
ว่าหมอบอกว่าถ้าเปลี่ยนตับนะจะต้องนอนอีกสามเดือน
กลัวมาก ต้องพยายามเราต้องพยายามแป๊บเดียวมันหายเลย
หายเลยค่ะหมอบอกเนี่ยจริงนะเนี่ย
เธอช่วยตัวเองห้าสิบนะฉันช่วยเธอแค่ห้าสิบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเพื่อนนะบอกไม่ได้เจอกันมาสี่สิบปีอย่างเงี้ย มากันหมดเลยเพื่อนนักเรียนเนี่ย
สมัยมัธยมอาจงอาจารย์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ดีใจมากดาราน้องหลายคนที่อันไม่รู้จักเลยนะ
ก็มาเยี่ยมแอนมาแบบแอนต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
แล้วก็มาช่วยบริจาคมาช่วยอะไร
พี่ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตหาเงินให้เราอะไรอย่างนี้ค่ะ
อะไรอะพี่เสกอย่างเงี้ยค่ะอันไม่รู้จักเขาเลยนะ

โทรมาบอกว่าเนี่ยเขาจะเล่นจัดคอนเสิร์ต
แล้วก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือแอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีบิลลี่โอแกนด้วยค่ะ
มาหาถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ
แล้วตอนนั้นนักข่าวอยากเข้าไปสัมภาษณ์ต้องขอโทษจริงเลยนะคะ
หมอเขาสกรีนคนมากเลยก็ไม่ให้เข้ากลัวติดเชื้อ

เพราะ ห้องชั้นที่แอนอยู่เนี่ยมีแต่คนติดเชื้อ
แล้วจะมีป้ายแดงป้ายแดงห้ามเข้านะคะนั่นน่ะ

คือเขาติดเชื้อแบบอย่างแรงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ย่เลย อ่าฮะ
แล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างพี่พอรู้ว่าคนนู้นคนนี้ห่วงแถมยังหาเงินมาช่วยเรื่องค่ารักษาด้วยจากที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าเราปลงแล้วเราแบบ ใช่

วันที่อันเข้าไปอันไม่มีเงินเลยนะ
ถ้าอันไม่ได้บีกับเฮเลนนี่นะอันก็แย่เหมือนกันนะ
เพราะวันนั้นเขานัดออกไปทานข้าว
ก็ไม่อยากไปแอนเดินไม่ไหว
แล้วพอเสร็จปุ๊บเฮเลนนี่ก็บอก

บีมันเราไม่ได้เจอมันต้องกี่ปีเป็นสิบปี

อันเคยรู้เลยเขาเฟสก็เล่นไม่เป็น
นี่อินสตาแกรมก็เล่นไม่เป็น เพื่อนเอาไปลงกัน
เขาบอกหูแอนเป็นอย่างนี้เลยเหรอบีมก็เลยแบบว่าเรียกแอนอะ
มาทานข้าวมาเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวนะอะไร
กินได้คำสองคำมันกินไม่ได้แล้วอะมันจะอ้วกอย่างเดียว
แล้วก็ลุกขึ้นจะไปนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
ล้มตรงนั้นเลยค่ะหงายท้องเลยอะล้มแบบหัวฟาดพื้นเลยอะ
แม่คงแม่ครัวออกมาจากในในนั่นน่ะออกมาช่วยอันอะหามอัน
ขึ้นรถเฮเลนนะคะแล้วก็มาที่ทหารผ่านศึก
หมอก็แอดมิตรแอนเลยแบบว่าไม่ให้กลับบ้าน
ถ้าเธอกลับไปเธอก็ตายแบบว่ามาใช้อีกวันเดียว
อันแย่แล้วคือสภาพมันไม่มีแล้วอะหน้าอันเนี้ยหือ
ยิ่งกว่าอะไรอีกอะ แล้วแอนแต่งหน้าไม่ได้นี่วันแรกนะเนี่ย
แต่งหน้าไม่ได้หมอไม่ให้เจอสารเคมีอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่ทาปงทาปากก็ได้แต่ว่าลองท้องลงพื้นเลยก็ไม่ค่อยได้ค่ะ

ก็ก็คนช่วยเหลือเยอะมากอะ
บอกตรงเลยหลายคนมากเพื่อนดันลงดารานะคะ
เยอะค่ะเยอะแต่ อะไรนะคะ คือเรื่องของ
เรื่องเนี่ยมันเป็นแสนนะคะแต่เขาไม่ให้พูด
เขาไม่บอกหลายแสนอยู่

เอ่อก็มีมูลนิธิหนึ่งก็มาช่วยด้วยเหมือนกัน
มีหลายคนนะคะหลายทางอะไรอย่างนี้มาช่วยอันเยอะมาก
คนนั้นคนนี้คนนี้แบบว่าอย่างที่อันเคยไปทำบุญที่นั่นที่นี่ที่นี่นี่
มาช่วยอะไรเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่พี่แบบว่า
พวกดีไซเนอร์สมัยก่อนอันเดินแฟนโชว์ไงโอ้โห อันไม่อยากเชื่อ
ทุกคนแบบว่ามาช่วยลงใส่ซองมาให้เป็นหมื่นหมื่นนะอือฮึ
ค่ารักษาพยาบาลนี่เคลียร์เคลียร์หมดแล้วใช่ไหมคะแม่
เคลียร์ค่ะจริงแอนมีบัตรสามสิบบาทด้วยไง
มันมีบัตรสามสิบบาทด้วยมันโชคดีตรงนี้แล้ว ยาบางตัวเนี่ยต้องซื้อเอง
ต้องซื้อเองแล้วก็ค่าห้องเนี่ยต้องจ่ายเองค่ะมันก็ได้จากพวกพี่นี่แหละ
เพื่อนเนี่ยค่ะช่วยแอนก็ต้องจ่ายค่าห้องเอง อือฮึ
เพราะมันเป็นห้องแบบว่าพิเศษอะค่ะที่แอนอยู่ อ่าฮะ
เขาว่ามันเป็นเป็นห้องแบบชั้นแบบที่พวกคนติดเชื้อแต่แอนไม่ได้ติดเชื้อ
ใครเข้ามาแอนกลัวแอนจะเอาไม่ใช่เอาแอนเอาเชื้อไปติดนะ
คนที่จะเข้ามาหาแอนอาจจะเอาเชื้อมาติดแอนแล้วมันจะเป็นหนัก อืม
ก็ชอบลงทุน เปิดร้านอาหารเปิดผับเปิดร้านเสื้อผ้า
เปิดร้านเสริมสวยเปิดนู่นขายนี่ขายนั่น ทำทุกอย่าง
จากแฟนโชว์ก็ทำอันทำงานเยอะอันทำงานเยอะมากค่ะ
แต่ว่าแบบใช้เงินไม่เป็นเก็บเงินไม่ค่อยเป็น
พี่น้องก็เยอะอยากได้อะไรแล้วก็นั่นนี่นี่อะไรอย่างนี้
บอกคือมีสิบหกล้านเลยมันขนาดนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันไปซื้อบ้านมั้งไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ใช้ใช้อะมันไม่ใช่แบบว่าทีเดียวว่า
นักร้องก็ร้องเดินสายที
บางทีเราก็จ้างเราส่วนตัวอีก เยอะทำงานเยอะค่ะทำงานเยอะมากแต่ว่าเวลาที่อันจะไปลงทุนอะไรทำอะไรเนี่ย
อันจะไม่ประสบความสำเร็จสักครั้ง ทุกครั้ง อันทำรายการ
ก็หมดไปเป็นล้านล้านทำรายการช่องแปด ทูวิชั่นนะคะ
เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ งานสุดท้ายที่อันแบบหมดตูดเลยอะ
หมดเลย อือหือ เยอะมากค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบว่ารุนแรงที่สุดสำหรับแอนแล้วค่ะ
เยอะมากเยอะจริง ๆ อันแบบว่าถึงขนาดแบบไปหาผู้ใหญ่นะไป
มีงานอะไรฝากแอนฝากเนื้อฝากตัวนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นนี่นี่แล้วเราก็อ้วนด้วยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอะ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

เจ๊งหมดเลย หกเดือนแรกมีสปอนเซอร์อีกหกเดือนหลังมันไม่มีอะ
ทำมาได้เกือบสามปีหมดตูดเลย แล้วเปิดบริษัทเองด้วยอะไรด้วย
มันก็โดนภาษีย้อนหลังอีกโดนแล้วโอ๊ยกระหน่ำน้ำเกงหมด
ตอนนั้นนะคะ แต่พอตรงนี้มาแล้วอันก็จะไม่ท้อแล้วค่ะ
แล้วก็จะสู้ต่อไปเพราะว่าทุกคนก็ให้กำลังใจเยอะมาก
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกสักเล่มหนึ่งแล้วก็จะมีน้องๆนางแบบหลายคนที่แบบว่า
ที่เขาอยากจะมาถ่ายแอนนะคะมีดาราหลายคนมาก
มากันมาถ่ายกันป่ะ ก็เป็นอัลบั้มอะมีแต่รูปภาพ
ไม่มีแบบไปเที่ยวไหนกันไปอะไรอย่างนี้
มีคนแล้วล่ะมีประมาณสามคนแล้วล่ะที่จะมาถ่ายด้วย
คอยติดตามแล้วกัน เล่มสุดท้ายที่แอนจะถ่าย
ก็เป็นชุดว่ายน้ำไม่ถึงก็มาเปลือยอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะ
ชุดว่ายน้ำสวยโชว์หุ่นโชว์แบบว่านี่ของแท้ตาช้าง
กลับมาแล้วค่ะ แล้วก็มีเพื่อนนางแบบอีกหลายคน
มีทั้งเพื่อนนางแบบมีทั้งเพื่อนดาราที่ไม่เคยถ่ายมาก่อนด้วย
บอกไม่ได้ค่ะว่าเป็นใครต้องเขาเยสก่อนเราถึงจะพูดได้ใช่ไหมคะ
ก็ต้องค่อยไปก่อนนะคะเพราะตอนนี้ยังไม่มีการลงทุนอะไรใดทั้งสิ้น
เป็นลูกจ้างเขาดีกว่าค่ะง่ายดี แอนก็คิดว่าก็คงจะไปช่วยร้านเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ
แต่ตอนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีมันก็เลยไม่ได้แบ่งอันก็ยังพอมีรายได้จากตรงร้านร้านนั้นด้วยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้แล้วก็มีเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำองสำอางอะไรอย่างนี้

อือฮึ สุขภาพนะคะเราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมพี่แอน ก็ก็

แป๊บเดียวเองนะเนี่ยออกมาเนี่ย
จากพุงแบบป่องมากนี่ยังมีนิดหน่อยนะ
แต่ว่าแต่ก็โอเคขึ้นอะ
ก่อนหน้านี้นะน้องมาเห็นนะต้องตกใจแน่
นึกว่าพี่เป็นคนท้องอะเออ

เป็นนั่นเป็นนี่เป็นไต
อะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เป็นคนกินเค็มมาก
หมอบอกว่าตอนแรกกลัวจะเป็นเบาหวาน
เพราะว่าข้าวเนี่ยถ้าเรากินมากมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล

เดี๋ยวนี้หมอให้กินแต่น้ำหวานค่ะ

เพราะตับเนี่ยต้องการน้ำหวาน

แล้วตอนนี้พี่ก็ต้องหยุดเค็มไปเลย

เกลือยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย

ไม่ทานเยอะอะก็ทานแบบว่าพอแบบพอดีอะ

แต่ว่าต้องเวลาเดินก็ต้องค่อย

หมอบอกห้ามล้มเด็ดขาด

ถ้าล้มเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ทำให้เราแบบ

ทุกอย่างมันจะไปหมด

แต่ว่าเดินสายส้นสูงไม่ได้
ขนาดเมื่อกี้เดินสะดุดเลยเห็นไหมเออ
มันเป็นอะไรที่แบบพวกนี้ต้องระวัง

ไม่มีกายภาพเดินเองทำเอง
ตอนนี้เราอยู่กับใครคะพี่แอนมีคนดูแลไหมอยู่กับใคร เนี่ยค่ะ เพื่อน

มีแต่ว่าก็ยังดูอยู่
แต่ว่าเราก็เนาะดันมาป่วย

คงไม่เอาแล้วมั้ง โอเคคะ พร้อมเลย
ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ
ยังไงว่าถ้าใครขาดนักแสดงเล่นได้หมดค่ะ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง